ตามความคืบหน้ากรณีที่มีการเปิดเผยว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งนะฮะ
ใช้รูปโปรไฟล์ของสาวสวยนะครับมาแอบอ้างเป็นตัวเอง
แล้วก็แอบอ้างว่าตัวเองก็คือลูกสาวของผู้บัญชาการทหารบก
พลเอกอภิรัตคงสมพงศ์หรือว่าบิ๊กแดงด้วย ค่ะ
ถึงขั้นดึงเหยื่อเนี่ยเข้ากลุ่มเลยเข้ากรุ๊ปของครอบครัวแล้วก็สนทนา
ให้เชื่อว่าคุยกับคุณพ่อนะใช่นี่รูปโปรไฟล์รูปหนึ่งเนี่ยสวยเชีย
อันนี้ไว้หลอกตัวเองเนี่ยไม่ใช่นะครับ
เพจบิ๊กเรียนได้เปิดเผยไว้นะครับเพราะว่าคนที่ถูกหลอกเนี่ยโอ้โห
ทั้งนักสนุกเกอร์ชื่อดังนะหรือว่าคนที่เขาออกมาแจ้งความแบบเป็นเรื่องเป็นราวแล้วเนี่ย
พร้อมกับเปิดเผยว่าเรื่องราวมันเป็นแบบนี้
คนสงสัยว่าโอ้ทำไมเขาถึงเชื่อแบบ
เสียเงินแบบเป็นแสนอะโอนให้กับผู้หญิงคนนี้
จินเดอร์วอยบอกว่าผู้หญิงคนนี้ที่เขาตรวจสอบจนรู้แล้ว
ชื่อนางสาววนิดาทองตุ้มชื่อเล่นชื่อเฟียเนี่ยนะ
เขารู้จักตั้งแต่ช่วงต้นปีที่ผ่านมานะฮะ

มีการแอดเฟรนด์กันแต่ยังไม่ได้คุยกัน
แล้วผู้หญิงคนนี้มีแฟนอยู่แล้ว ซึ่งแฟนก็คือนักสนุกเกอร์ ค่ะ
ที่พยายามทำเหมือนกับมีการ์ดแต่งงานคบกันอยู่เนี่ย

กระทั่งพฤษภาคมที่ผ่านมา นางสาววนิดาทักแชทมานะฮะ
แต่เห็นว่าเขาโพสต์การ์ดแต่งงานเอาไว้เป็นการที่จะแต่งงานกับนักสนุกเกอร์ชื่อดังนะครับ
ของประเทศไทยนั่นแหละ ก็เลยไม่ได้อะไรมากนะครับ
คิดว่าเขาคงจะมีครอบครัวแล้วกำลังจะแต่งงานจะมีครอบครัวนะครับ
แต่อยู่ดีนางสาววนิดาก็ติดต่อพูดคุยมาเรื่อย
เขาก็ถามว่าอ้าวแล้วไม่คุยกับ นักกีฬาคนนั้นที่จะแต่งงานแล้วเหรอ
นางสาววนิดาบอกว่าเลิกกันแล้ว
เขาก็ถึงขั้นติดต่อไปหานักสนุกเกอร์คนนั้นนะ ค่ะ
มีการ์ดอะไรพวกนี้เนี่ยเขาก็ดูแล้วเออก็ใช่จริง
มันมีที่มาทำให้เขาเชื่อไง เขาก็เลยเชื่อว่าเออ
เขาคงจะเนี่ยเป็นตัวตนจริงไม่งั้นลงการ์ดแต่งงานขนาดนี้ไม่ได้หรอก
แต่เขาไม่ได้ถามเรื่องราวไง
เพียงแต่ว่าเขารู้สึกว่าเออผู้หญิงคนนี้มีตัวตนจริง
แล้วเขาก็เอาชื่อนามสกุลของผู้หญิงคนนี้
เอาใบหน้าอะไรพวกนี้เนี่ยไปค้นดูตามเว็บไซต์ต่าง
เผื่อจะเจอว่าไปก๊อปอะไรมาหรือไม่
มันไม่พบข้อมูลอะไรเลยไง อืม
ก็เลยคิดว่าผู้หญิงคนนี้ต้องเป็นคนที่มีตัวตนจริง
ตัดสินใจคุยและคบกันเป็นแฟน

มิถุนายนนางสาววนิดาบอกให้เขา โอนเงินค่าเสื้อผ้าออนไลน์ให้หน่อยสี่ร้อยสี่สิบห้าบาทโอ้โหเงินน้อยมาก
เขาคิดว่าสงสัยจะลองใจ ก็โอนให้
เขาบอกว่าทักมาหาเขาชื่อเมย์นะทักมาหา
บอกว่าเขาคือน้องสาวของวานิดาวานิดากำลังเดือดร้อนเรื่องเงินมากนะ
เนื่องมาจากการล้มเลิกแผนแต่งงานกับนักสนุกเกอร์คนนั้น
กับแม่ไม่พอใจมากตัดเลยไม่ให้เงินเลย

เมย์อ้างว่าวนิดาเนี่ย คือลูกสาวของพลเอกอภิรัชต์คงสมพงศ์ผู้บัญชาการทหารบกนะ
นามสกุลเดียวกับผู้บริหารการบินไทยเลยนะแล้วเป็นถึงหม่อมรัชวงศ์ด้วย
ก็เลยเชื่อก็ถามวนิดาไปว่าเดือดร้อนเรื่องอะไรช่วยได้ไหม
เขาก็บอกว่าเกรงใจไม่กล้าบอกอะค่ะ
แต่ที่สุดแล้ววนิดาก็เลยบอกว่าเอาอย่างนี้มีปัญหาเรื่องบ้าน
แม่เอาบ้านไปจำนองจะขาดเงินขาดเงินหกหมื่นไม่งั้นจะถูกยึด
แล้วก็มีเงินค่าเทอมอีกสองหมื่นห้าร้อยห้าสิบบาท
จินเดอร์ไวท์ก็โอนให้คุยกันหนึ่งเดือนเนี่ยโอนให้
รวมแล้วหนึ่งแสนห้าหมื่นบาท ค่ะ
แต่มาเริ่มเอกใจนะ ระหว่างที่พูดคุยกันก็พยายามขอวีดีโอคอร์
แต่นางสาววนิดาไม่ยอมไม่ยอมให้เห็นหน้าเลย
นางสาววนิดาก็เลยทำให้เขาตายใจเข้าไปอีกด้วยการยังไงรู้ไหม
ดึงเข้าไลน์กรุ๊ปครอบครัวฮะ กรุ๊ปครอบครัวของพบทบเนี่ยฮะ
นี่ไงมีข้อความเป็นชื่อเป็นหน้าโปรไฟล์แบบนี้เลย
แต่ละข้อความที่ท่านพบทบพิมพ์มาเนี่ยมันน่าเชื่อถือมาก

ผมไม่อยากเปิดตัวลูกสาว

ลูกสาวเพิ่งล้มเลิกงานแต่งงาน

เขาบอกว่าเดี๋ยวขอถามพ่อก่อนนะว่าได้ไหม

กลุ่มที่มีมีไลน์ใช่มีไลน์ท่านผบตบบอกว่า
ช่วงนี้ทำอะไรให้เงียบพ่ออยากให้เงียบไว้ก่อน

อย่าให้มันมีเรื่องหรือกระทบอะไรมาถึงผู้ใหญ่

โอเคถ้า สมองผมคิดอย่างเดียวว่า คงไม่มีใครกล้าเอาผู้ใหญ่ขนาดนั้นลงมาเล่นเขานัดผมนี่สามครั้ง
นัดผมไปส่งลูกวันที่ส่งลูกเรียนวันที่ยี่สิบเอ็ดไม่เจอ
นัด วันที่ยี่สิบเจ็ดไปเอาโฉนดไม่เจอ
นัดเจอผมวันที่สิบสี่จะคืนเงินไม่เจออีก

แต่ผมเนี่ยติดใจตั้งแต่วันที่ยี่สิบเจ็ดแล้ว
จะเรียกเรียกว่าโง่เรียกว่าความสับเผ่าครับพี่
เพราะว่าถามว่าทุกวันนี้อินเทอร์เน็ตมันเช็คได้ไหม

แต่ว่า ผมกลับแค่กลับไปคิดแค่ตรงที่ว่าไม่มีใครกล้าผู้ใหญ่ลงมาเล่น
ถ้าเอามาเอามาเล่นคือ ถ้าโดน อย่างพี่รู้มันมันจะหนัก

คุณจินก็เลยบอกว่ามันมีขั้นตอนของมันไง
นำมาซึ่งความค่อยเชื่อค่อยเชื่อค่อยเชื่อ
มากยิ่งขึ้นไปเรื่อยอะค่ะ

คุณจินเขาบอกว่าเขาได้สอบถามพนักงานส่งของ
เพราะว่าผู้หญิงคนนี้ส่งของให้เขาบ่อย
พนักงานส่งของคนนี้บอกว่าอ๋อผู้หญิงคนนี้เหรอ
ที่ส่งของมาให้คุณจินก็อ้วน

อ้วนดำเหรอ ไม่ตรงปกอะไม่ ใช่
คุณจินก็อ้าวมันไม่ใช่นี่
ก็เลยไปคุยกับอดีตเหยื่อของผู้หญิงคนนี้
ก็เลยทำให้รู้ว่าผู้หญิงคนนี้มาหลอกเอาเงินแน่
พอรู้ความจริงว่าไม่ตรงปกแล้วก็โดนหลอกเนี่ยนะคะ

แต่ผู้หญิงคนนี้ตอบกลับมาว่า
ถ้าบอกว่าเธอเป็นใครก็กลัวว่าจะไม่ชอบในตัวตนจริงของเธอก็เลยต้องปลอมตัวเป็นคนอื่น

คุณจินก็เลยบอกว่างั้นเงินที่โอนไปขอคืนได้ไหม
ผู้หญิงคนนี้โอนคืนให้นะคะ
แต่โอนคืนให้แค่หนึ่งหมื่นบาท
ทั้งที่ตกลงจะคืนให้หนึ่งแสนสามหมื่นบาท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

ตอนนี้นะคะรวบรวมหลักฐานเป็นเลขบัญชีธนาคารสี่เล่มของผู้ต้องหาตรวจสอบอีเมล ไลน์ เฟซบุ๊ก ได้ออกหมายเรียกครั้งแรกไปแล้วแต่ยังไม่สามารถออกหมายจับได้เพราะผู้เสียหายไม่เคยพบหน้าผู้ต้องหามาก่อนนะคะ ก็ไม่สามารถยืนยันตัวบุคคลได้ว่าใช่คนนี้จริงๆหรือเปล่า ก็เลยออกหมายเรียกก่อนอืมอ่า หมายเรียกสองครั้งก็กลายเป็นหมายจับ ใช แต่อันเนี้ยที่วังทองหลางแ ต่สอ่ นทุ่งสองห้องเนี่ยมีทหารเขาแจ้งความผู้หญิงคนนี้ไว้ อันนี้มีหมายจับแล้วเดี๋ยวเขาคงประสานคดีกัน ถูกต้อง อืม นะคะ